นักแสดงสาวนุ่นศิรพันธ์นะคะเปิดเผยถึงความรู้สึกค่ะว่าปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะหลังจากที่ครั้งหนึ่งพระองค์ทรงเคยพระราชทาน
เงินให้กับเธอนำมาชุบชีวิตธุรกิจของเธอแล้วก็สามี
ประสบปัญหาทางด้านการเงินเกือบจะต้องปิดตัวลงค่ะ
คนบันเทิงอย่างนุ่นศิรพันธ์นักแสดงสาวมากฝีมือ
ที่เคยฝากผลงานในละครเทิดพระเกียรติมาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง
ซึ่งอีกหน้าที่หนึ่งของเธอนั่นก็คือการนั่งแท่นผู้บริหารธุรกิจผลิตภัณฑ์
ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมร่วมกับสามีท็อปพิพัฒน์
โดยเธอเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ค่ะบริษัทของเธอเอง
ประสบปัญหาทางด้านการเงินถึงขั้นเกือบถูกยกเลิกโครงการทั้งหมด
แต่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระราชทานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ซึ่งก็เท่ากับเป็นการชุบชีวิตธุรกิจของทั้งคู่
ให้กลับมาเดินหน้าต่อไปได้อีกครั้ง
นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้งคู่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามา
แม้ว่าผลตอบแทนของธุรกิจนี้อาจจะไม่มากนักค่ะ
แต่ก็อยากสารต่อพระราชปนิษฐานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงห่วงใยในสิ่งแวดล้อมของประเทศมาโดยตลอด
ของเราแต่เป็นเรื่องที่แบบคนทั้งโลกเขาก็เห็นใจแล้ว
เข้าใจอะค่ะ อย่างที่ที่เขาเคยบอกอะค่ะว่า นุ่นกับ

ที่ที่เราทำงานแล้วก็ กับปัญหามีความยุ่งยากมีอุปสรรคในการทำงานแล้วเราท้อเราเกือบไปต่อไม่ได้แต่

ของการที่เราได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรขึ้นต่อจากนี้

แล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนด้วยดังนั้น